ที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะหนุ่มบอสนั่นเองค่ะ

ไตล์แนวนะคะนี่เมื่อก่อนเป็นแฟนเก่าเชอเบ

กันไม่สวยด้วยแต่บอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้
หลายคนเมาส์ว่าช่วงนี้เป็นหัวใจสีชมพูหรือเปล่า
เพราะว่าถูกจับตามองว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังปีนเกลียวตามจีบ
นักแสดงสาวรุ่นพี่ดิวอริสรานั่นเอง

ไปกันเป็นแพ็คตลอดเลยนะคะดูสนิทกันตอนไหนเนี่ย
หลายคนบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ไปเจอบอสมา
บอสเคลียร์แบบเสียงสูงทันทีบอกว่าแค่พี่น้องกันครับ
แล้วก็ยังไม่คิดจะจีบด้วยไม่ใช่ว่าเป็นเพราะอะไร

เดี๋ยวไปฟังบอสนัชพงพลหน่อยจ้า
พี่ไผ่ขับรถชนเลยไหมล่ะ อันนี้แซวเล่น
ไม่มีครับเป็นพี่น้องกันเฉย
แค่แบบช่วงนี้อยู่ด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรบ่อย เขาสวยโสดนี้ไม่คิดจะจีบเขาบ้างนะคะ ไม่ไม่พี่เว้นไว้ในฐานะพี่แล้วกันนะ เอออะไรใช่ไหมคะ ไม่ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัว
พัฒนาไหม โอ้ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าครับอืมไว้อยู่ในฐานะพี่น้องอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า ผู้ชมดูนะ อันนี้มีไมค์หลายช่องหลายสื่อสัมภาษณ์อยู่ น้องอาจจะเคอะเขินอะไรหรือเปล่านั้น ถามหลายสื่อ แต่พอถามกับพี่แจ๊กกะ ไม่ หรอกเออ
คนเดียวพี่แจ๊คไปถามน้องคนเดียวเดี๋ยวไปฟังซิว่าน้องจะตอบเรื่องหัวใจยังไงค่ะ

ส่วนเรื่องหัวใจล่ะคะตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย

ก็มีมีครับก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยครับ

กันครับทุกอย่างก็โอเคนะลงตัวเพราะรู้สึกว่า

แต่ฉันว่าพี่ไผ่เริ่มเหยียบคันเร่งแล้ว